คุณผู้ชมครับ ไปเจอศพทารกอีกแล้ว

พนักงานคัดแยกขยะของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีครับ
ถุงดำที่เราวงอยู่นั่นนะตั้งใจจะให้เห็นไม่ชัดอยู่แล้วล่ะ
คือเป็นศพเด็กทารกอยู่ในถุงดำ
แล้วตรงนี้เป็นจุดที่เขาเอาขยะจากที่ไหนที่ไหนที่ไหนที่ไหนที่ไหนเนี่ย

อ้าวแล้วเอาไปจากเอามาจากตรงไหนล่ะเนี่ย
ชุดสืบสวนตำรวจสพเมืองสุราชธานีนะครับ
เข้าตรวจสอบเหตุคนไปเจอศพทารกอยู่ในกองขยะ
ท้ายรถกระบะสิบล้อสีส้ม
ซึ่งเป็นรถถ่ายขยะครับ
จอดอยู่บริเวณโรงจอดรถขยะเทศบาลนครสุราชธานีครับ

น้ำหนักประมาณ สามถึงสี่ กิโลกรัมครับ

ผ้าถุงเปื้อนเลือดด้วยนะอยู่หนึ่งผืน
นายประพันธ์ใจซื่ออายุห้าสิบหกปี

แล้วก็เป็นคนที่พบศพทารกเป็นคนแรก
เล่าบอกว่านี่พี่คนนี้
กองขยะบนหลังรถคันนี้เนี่ยนะ

คือจะมีรถขยะที่ไปเก็บขยะตามสถานที่ต่าง
แล้วก็เอามากองรวมไว้ในหลังรถคันนี้นะฮะ
ระหว่างที่เขาคัดแยกขยะเจอถุงดำ
พอจับจับดูเฮ้ยน้ำหนักมันมันพอมีน้ำหนัก
แล้วก็มีวัตถุอยู่ข้างในด้วย

คันสีส้มเพื่อรอจะคัดแยกขยะแล้วก็จนมาพบศพนี่แหละ พันตำรวจ
โทยศชาวเรานะครับรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสพเมืองสุราธานีระบุว่า
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุนะ

แล้วก็พบว่าบริเวณที่รถขยะไปเก็บถุงดำเนี่ย
ระยะทาง หนึ่งกิโลเมตรครึ่ง

มีหอพักมีบ้านพักคนงาน
มีบ้านเรือนประชาชนเยอะแยะเลย
ขณะนี้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปหาเบาะแส
แล้วเดี๋ยวจะไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดด้วย
ตามหาตัวแม่ของทารกคนนี้มาดำเนินคดีครับ